ก่อนเลยอันนี้เป็นเรื่องของคดีร้อนๆเลยนะคะ
เรื่องของคดีที่ทางด้านของพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
มีความไปผัวพันเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมพี่ชายของผู้พิพากษา
และล่าสุดตำรวจก็ได้รวบตัวพันตำรวจโทบัญญินแล้วนะคะ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นก็หลังจากที่หนึ่งในทีมสังหารเนี่ย
เขาสารภาพบอกว่ามีการฆ่าอำพรางศพแล้วไปโยนทิ้งแม่น้ำ
แล้วก็ยังซัดทอดมาถึงพันตำรวจโทบัญญินว่ามีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
ซึ่งก็พบว่าปมเนี่ยไปเชื่อมโยงคดีโอนหุ้นเสี่ยชูวงด้วยนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจกองปราบปรามก็นำกำลังเข้าจับกุมพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรอายุ ห้าสิบหก ปี
เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ และอดีตสสจังหวัดนครสวรรค์หลายสมัยนะคะ
แล้วก็ยังมีพวกอีกรวมสามคน เพราะว่าพบว่ามีความเกี่ยวข้องมีหลักฐานว่าพัวพันกับคดีฆาตกรรมพี่ชายของผู้พิพากษาประจำศาลอาญากรุงเทพใต้ค่ะ
ตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองนครสวรรค์ซึ่งเป็นบ้านของพี่ภรรยา
การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากทางชุดสืบสวนคดีฆาตกรรมพี่ชายของผู้พิพากษารายหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ได้จับกุมผู้ก่อเหตุได้หนึ่งคน
ทีนี้ผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยสารภาพค่ะ บอกว่าก่อเหตุฆาตกรรมอำพรางศพพี่ชายผู้พิพากษา ด้วยการไปโยนทิ้งแม่น้ำในเขตจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็ซัดทอดมาถึงพันตำรวจโทบัญญินว่าเกี่ยวข้องมีส่วนกับเรื่องนี้ด้วย
เจ้าหน้าที่นะคะตอนนี้อยู่ระหว่างให้นักประดาน้ำเดินทางไปที่จุดที่อำพรางศพเพื่อจะค้นหาพยานหลักฐานต่อไป สำหรับสาเหตุนะคะก็มีรายงานบอกว่าพันตำรวจโทบัญญินเนี่ยเขาเป็นจำเลยในความผิดฐานปลอมและใช้เอกสารปลอมในคดีโอนหุ้นนายชูวงศ์แซ่ตั้งหรือเสี่ยจืดร่วมสามร้อยล้านบาทซึ่งคดีนี้ศาลอาญากรุงเทพใต้นัดฟังคำพิ
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูเหตุการณ์ย้อนดูคดีนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนพัวพันในคดีการเสียชีวิตของนายชูวงศ์แซ่ตั้ง
นักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างหมื่นล้านที่เสียชีวิตนะคะจากอุบัติเหตุเมื่อปี สองพัน
ขณะที่การสืบสวนในขณะนั้นมีการไปตรวจพบปมพิรุธเรื่องการโอนหุ้นมูลค่า สามร้อย ล้านบาท
จนนำไปสู่การหาความจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของนายชูวงศ์ ย้อนกลับไปค่ะ
บริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติซอย หกสิบเอ็ด จนทำให้นายชูวงศ์แซ่ตั้งนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างหมื่นล้านที่นั่งข้างคนขับเสียชีวิตค่ะ
ส่วนรถคันนี้คนขับก็คือพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
หลังจากการเสียชีวิตได้ไม่นานครอบครัวของนายชูวงศ์พบรายงานการซื้อขายหุ้นที่ระบุ ว่านายชูวงศ์ได้โอนหุ้นมูลค่าเกือบสามร้อยล้านบาทให้กับผู้หญิงสองคนนะคะ
ซึ่งมีความพัวพันกับพันตำรวจโทบัญญิน จนทำให้ญาติเนี่ยปักใจเชื่อค่ะว่าการเสียชีวิตของนายชูวงศ์ต้องไม่ใช่อุบัติเหตุ
เรื่องนี้ทำให้นายวันเพ็ญธนธรรมสิริพี่สาวของนายชูวงศ์นำพยานหลักฐานเข้าไปขอความเป็นธรรมจากตำรวจจนมีการแยกคดีออกเป็นสองสำนวนด้วยกัน
คือคดีโอนหุ้นมูลค่า สามร้อย ล้านบาท และคดีฆาตกรรมนายชูวงศ์
โดยการสืบสวนในขณะนั้นพบพิรุธและข้อสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมายเช่นรถที่พังเสียหายเนี่ยไม่มาก อืม
ร่องรอยการกระแทกของแข็งจนเป็นเหตุให้นายชูวงคอหักนะคะก็มีการตั้งข้อสังเกต
รวมถึงระยะเวลาการเกิดเหตุที่มีการคำนวณจากสถานที่สุดท้ายเนี่ยนะคะที่พบนายชูวงศ์จนถึงที่เกิดเหตุด้วย
ขณะเดียวกันตำรวจเนี่ยร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจำลองการเกิดอุบัติเหตุจนได้ข้อสรุปค่ะ
ว่ารถยนต์ที่นายชูวงศ์นั่งมาด้วยน่าจะวิ่งด้วยความเร็วเพียง สามสิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อ ชั่วโมงเท่านั้น อืมค่ะ
คือมาไม่เร็วแล้วเพราะฉะนั้นทำไมรถเสียหายก็น้อยแล้วทำไมตายคนเดียว
ซึ่งคดีฆาตกรรมนายชูวงศ์ก็จะเข้าสู่กระบวนการสืบพยานในชั้นศาลเนี่ยประมาณเดือนเมษายน นะคะ ค่ะ
ส่วนในคดีโอนหุ้นมูลค่า สามร้อย ล้านบาทจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
พบว่านายชูวงศ์ได้โอนหุ้นมูลค่า สี่สิบ ล้านบาทให้กับนางสาวอุรชาวชิรกุลทน พริตตี้และโบรกเกอร์
ที่ดูแลหุ้นของนายชูวง
ส่วนมูลค่าหุ้นเนี่ย สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทก็ถูกโอนให้กับพริตตี้สาวอีกหนึ่งคน
ชื่อว่านางกันธนาศิวาธนพลที่อ้างว่าตั้งครรภ์
แล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนายชูวง
ซึ่งคดีนี้พบเงื่อนงำมากมายแล้วก็มีการสืบพยานโจทก์และจำเลย

และศาลก็จะนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่จะถึงนี้ด้วย
ก็นั่นน่ะเรื่องของคดีคุณชูวงยังไม่จบแล้ว
กลายเป็นว่ามีเรื่องของการอุ้มพี่ชายผู้พิพากษาไปอีกนะคะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็คงกำลังเร่งติดตามอยู่
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เองก็ไปค้นหาชิ้นส่วนศพของพี่ชายผู้พิพากษา
หนึ่งในผู้ต้องหาอุ้มฆ่าชี้จุดบอกว่านำศพมาทิ้งไว้ตรงจุดบริเวณนี้
อยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เราจะไปติดตามรายละเอียดจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
รายงานมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะเชิญเลยค่ะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
นำหนึ่งในสามผู้ต้องหามาชี้จุดทิ้งศพของผู้พิพากษานะครับ
พี่ชายผู้พิพากษาประจำศาลอาญากรุงเทพใต้บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาในตำบลกลางแดดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ซึ่งได้มีชุดประดาน้ำของทางตำรวจน้ำรวมไปถึงของมูลนิธินะครับ
กวนอูนะครับได้มาดำน้ำบริเวณจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
นะครับนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณตำบลกลางแดดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่มูลที่กวนอู
ได้ดำน้ำตอนนี้ราวประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนะครับ
แต่ยังไม่พบชิ้นส่วนตามที่ผู้ต้องหาเนี่ยกล่าวอ้างมา
โดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ผลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลตำรวจตรีจิรพบภูริเดช
ผู้บังคับการปราบปรามลงพื้นที่มา
ตั้งพากรในคดีฆาตกรรมนายวีรชัยสกุลตะประเสริฐ
พี่ชายของนางสาวพนิดาสกุลตาประเสริฐ
ผู้พิพากษาอาวุโสในสารอาญากรุงเทพใต้
ซึ่งนำชิ้นส่วนศพมาทิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยา

โดยเมื่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาถึง
ได้ไปที่จุดตั้งบัญชาการตำรวจน้ำ

ตำบลกลางแดดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่งมหาชิ้นส่วนศพนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ให้ข้อมูลว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
จุดนี้มีความลึกประมาณห้าเมตร
และจากการทดลองโยนน้ำหนักสิบกิโลกรัมลงไปในแม่น้ำ
พบว่าจุดที่ทิ้งน่าจะอยู่ห่างไปประมาณสามเมตร
ซึ่งจะมีการจัดกำลังลงไปงม
ไปดูตามพิกัดใกล้เคียงก่อนเริ่มปฏิบัติการด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยังได้นำผู้ต้องหาในคดีหนึ่งรายครับ
ซึ่งคาดว่าเป็นคนนำชิ้นส่วนศพมาทิ้ง
มาชี้จุดประกอบคำรับสารภาพนะครับ
แล้วก็ได้มีการโยนถุงประมาณสองถุงเนี่ย
สาธิตว่าเป็นการโยนลงไปแม่น้ำประมาณสองครั้งด้วยกัน
สำหรับภารกิจในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชม
ในการค้นหานะครับเจ้าหน้าที่ได้ไปตามจุดต่าง
แล้วก็จากการเปิดเผยของทาง คนร้ายบอกว่า
มีทั้งหมดด้วยกันสามถุงด้วยกันนะครับคุณผู้ชม

การปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยนะครับบอกว่า
หั่นเป็นสามถุง แบ่งเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม
แบ่งเป็นชิ้นส่วนหัวแล้วก็ลำตัวหนึ่งถุง
ใส่ถุงสีแดง ส่วนอีกหนึ่งถุงเป็นสะโพก
แล้วก็อีกหนึ่งถุงเป็นขาครับรวมทั้งหมดสามถุง
โดยถูกเผามาแล้วนะครับศพนี่คือถูกเผามาแล้ว
เหลือแต่กระดูกแล้วก็ใส่ถุงมาและนำมาทิ้งเอาไว้
อะไรก็ตามเจ้าหน้าที่คาดว่าชิ้นส่วนน่าจะลอยจากจุดเกิดเหตุ
ประมาณแปดถึงสิบเมตรก่อนจะจมลง
ชิ้นส่วนมีสองชั้นด้วยกันนะครับ
ถุงนอกเนี่ยไม่ได้มีการปิดมัด
จึงอาจจะทำให้ชิ้นส่วนกระจายแล้วก็ถูกน้ำพัดพาไป
ระหว่างที่มีการฟังคำบรรยายข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจพลเอกพลตำรวจเอกจากทิพย์นะครับ
ก็ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าวันนี้เนี่ยจะต้องค้นหาให้เจอนะครับ
ส่วนปฏิบัติการค้นหาชิ้นส่วนศพก็ยังคงค้นหาอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะพบนะครับ
แล้วก็ขณะนี้ก็ผ่านมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้ว
มีการค้นหาไปส่วนหนึ่งแล้วประมาณสามสิบเมตรนะครับ
ก็ยังไม่พบซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการพักของเจ้าหน้าที่บ้างแล้วนะครับ
บางส่วนเนี่ยก็พักแล้วบางส่วนก็เปลี่ยนชุดมาดำกันต่อเนี่ยนะครับ
ได้ดำจุดที่ทิ้งไปแล้วนะฮะความยาวความกว้างของแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้เนี่ยประมาณยี่สิบเมตรนะครับ
ก็ได้ค้นหากันไปบล็อกหนึ่งแล้วแล้วก็จะต้องค้นหาต่อไปเรื่อยนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะฮะก็จะยาวไปจนถึงสะพานตรงจุดที่อยู่บริเวณนู้นนะครับ
ราวเนี่ยเกือบหนึ่งกิโลด้วยกันคุณผู้ชมก็จะเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็ได้รับข้อมูลมาล่าสุดนะครับ
บอกว่าทางคนร้ายเนี่ยได้มีการนำถุงไปทิ้งอีกจุดหนึ่งที่บริเวณหน้าวัดใส่ใต้ตำบลปากน้ำโพ
เป็นจุดที่ทิ้งบริเวณแม่น้ำปิงแล้วตอนนี้ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งไปงมที่นั่นแล้วนะครับ
ความคืบหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะกลับมารายงานอีกครั้งให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
ขณะเดียวกันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนี้
หลังจากที่มาที่นี่แล้วก็ไปที่ศูนย์ฝึกนะครับ
ที่กองบังคับการภาคหกแล้วก็ตอนนี้ได้กลับไปยังกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กว่าพระอาทิตย์ตกนะครับแล้วก็จะหยุดปฏิบัติการงม
แล้วก็มาดูอีกทีว่าพรุ่งนี้จะมางมกันอีกเมื่อไหร่อย่างไร
และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดทั้งหมดจากที่นี่ครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันต่อนะคะ
เรามาดูกันต่อเลยเรื่องของคดีที่พันตำรวจโทบัญญินเนี่ย
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการสังหารพี่ชายของผู้พิพากษา
ที่กองบังคับการปราบปรามนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็นำตัว
พันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหา
ไปสอบปากคำนะคะในคดีที่พี่ชายของผู้พิพากษา
อาวุโสในศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยถูกฆ่าเสียชีวิต
ซึ่งเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะ
จากคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ

ครับคุณผู้ชมครับทันทีที่เจ้าหน้าที่ชุดฮานุมานกองปราบ
นำตัวพันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากรมาที่กองบังคับการปราบปราม
ก็ได้นำตัวขึ้นไปที่ชั้นแปดนะครับ
เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมและแจ้งข้อกล่าวหา
ซึ่งช่วงที่พันตำรวจโทบัญญินนั้นได้ลงมาจากรถของเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็ไม่ได้มีสีหน้าที่เคร่งเครียดแต่อย่างใด
พร้อมกับเปิดเผยสั้นเพียงว่ายังคงงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
บรรยากาศที่กองบังคับการปราบปราม
ภายหลังจากที่มีการเข้าจับกลุ่มพันธ์ตำรวจโทบัญญิน
ตั้งพากรอายุห้าสิบหกปีอดีตรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และอดีตสมาชิกสภา
แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์หลายสมัย
ผู้ต้องหาฆ่านายวีรชัยสกุลตะประเสริฐพี่สา
ขออภัยครับพี่ชายของนางสาวพะนิดาสกุลตะประเสริฐ
ผู้พิพากษาอาวุโสในสารอาญากรุงเทพใต้พร้อมกับพวก
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปราม
ทยอยนำหลักฐานที่ตรวจค้นได้ประกอบด้วย
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่นแปดเก้าหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์
วกกันน็อกสีเทาสองใบรองเท้าเสื้อผ้า
เข้ามาที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อรวบรวมไว้ในสำนวนคดี
และประกอบการพิจารณาของพนักงานสอบสวนครับ
หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดหานุมาน
กองปราบก็ได้ควบคุมตัวพันธุ์ตำรวจโทบัญญิน
มาที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อนำตัวขึ้นไปไว้ที่ชั้นแปด
เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมและแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
โดยขณะที่มีการนำตัวพันธุ์ตำรวจโทบัญญินลงมาจากรถ
ก็ได้กล่าวสั้นพร้อมกับสีหน้าที่ยิ้มแย้ม
ว่ายังคงงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะถูกตำรวจกองปราบไปควบคุมตัวไว้ตั้งแต่หกโมงเช้าของวันนี้
ส่วนตัวยังคงมั่นใจว่าตัวเองนั้นบริสุทธิ์
เพราะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับ
จนถึงตอนนี้ยังคงติดต่อทนายไม่ได้ครับ

คือเราเชื่อว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ใช่ไหม ไม่เกี่ยวเลย
ผมยังผมยัง

โทษนะครับโทษนะครับ มามามามามาตามมาครับหนุมานมา
ขณะเดียวกันนะครับนางสาวบุษยาตั้งพากรลูกสาวของพันตำรวจโทบัญญิน
ก็ได้เดินทางมาที่กองบังคับการปราบปราม
พร้อมให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่าได้ทราบข่าวจากน้องชายว่า
พ่อถูกจับและกำลังนำตัวเอามาสอบสวนที่กองบังคับการปราบปราม
และบ้านที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ถูกตำรวจเข้าค้น
โดยส่วนตัวไม่ทราบว่าพ่อถูกจับในคดีไหนนะครับ
แต่หากเป็นเรื่องคดีที่พ่อตกเป็นผู้ต้องหา
ในคดีที่สารอยู่ระหว่างการพิจารณานั้น
ส่วนตัวไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยว
แต่เชื่อว่าพ่อทำทุกอย่างอย่างมีเหตุผลเสมอ
และวันนี้อยากขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัว
เพราะเชื่อมาตลอดว่าครอบครัวนั้นถูกกลั่นแกล้งครับ ป๊าเขาก็ไม่พูดเลยหรอกเขาก็ยิ้มนะพี่ ยิ้มแล้วเขาก็ตอบสั้นๆนะ เขาคงไม่พูดอะไรเยอะอะแต่หนูอะเป็นลูกเขาหนูรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงอะ แบบ พี่ก็ลงข่าวอะไรก็แบบ
อย่าไปทำร้ายเขามาก เรามองว่าครั้งนี้คุณถูกกลั่นแกล้งไหมคะ คือ โดนมาตลอดอะพี่
คือพวกหนูมันเหมือนเป็นพวกที่โดนจับจ้องอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วคือคนที่ป๊าเขาเคยช่วยเหลือมาสุดท้ายแล้วก็ทรยศเขาอะไรประมาณอย่างนี้
ทั้งนี้นะครับลูกสาวของพันธุ์ตำรวจโทบัญญินยังบอกอีกว่า
จนถึงตอนนี้เธอยังคงเชื่อในความบริสุทธิ์ของคุณพ่อเธออยู่
และหลังจากนี้จะมีการเรียกทนายความของคุณพ่อ
เพื่อมาสู้คดีและเตรียมประกันตัวคุณพ่อของเธอด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับทางตำรวจกองปราบนะครับ
นำตัวพันตำรวจโทบัญญินมาไว้ที่ห้องควบคุมผู้ต้องหาบริเวณชั้นหนึ่งของกองบังคับการปราบปรามนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้จะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมกันอีกครั้งนะครับ
หลังจากนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรผมจะรายงานให้ทราบทันทีครับ
และนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดครับผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกองบังคับการปราบปรามครับ